คุณผู้ชมไปไปดูเรื่องราวของอาหารการกินกันดีไหม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอาหารอร่อยในเมืองไทยมีมากมาย
มีเมนูแปลกที่บางทีเราก็งงเฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอ
เรารวบรวมมาแล้วคุณผู้ชมให้ติดตามกันว่ามีเมนูอะไรกันบ้างค่ะ
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของอาหาร
แต่ไม่ใช่อาหารธรรมดาทั่วไปในชีวิตประจำวันที่เรากินกัน
เป็นอาหารที่เห็นแล้วต้องอุทานกันเลยว่าเฮ้ยอาหารแบบนี้ก็มีด้วยเหรอเนี่ย
แต่ละเมนูจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่เมนูปลาดุกกระบอกไม้ไผ่
เมนูนี้
เมนูพื้นถิ่นสูตรเด็ดหากินยากของอำเภอกระโปรงจังหวัดพังงา
ปลาดุกยอกหรือปลาดุกหลามเป็นเมนูอาหารข่าวที่ตกทอดมาจากคนรุ่นเก่า
เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณที่นำปลาดุกมาคลุกเคล้ากับพริกแกงและสมุนไพร
จากนั้นยัดใส่เข้าไปในกระบอกไม้ไผ่แล้วนำไปเผาบนเตาถ่าน
ลับความอร่อยคือต้องใช้ไม้ไผ่คอยตำลงไปเรื่อยจนสุก
วิธีนี้จะทำให้เนื้อปลาดุกหลุดไปรวมกับพริกแกงและสมุนไพร
ส่วนกล้างปลาก็จะไปรวมกันอยู่ด้านล่าง
เมื่อสุกแล้วก็นำไปเทใส่ถาดที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ
และกินรวมกับข้าวห่อใบเร็ดนึ่งโดยรสชาติของปลาดุกยอกจะเผ็ดจัดจ้านร้อนแรง
สไตล์ของชาวปักใต้อย่างแท้จริง
ต่อกันที่เมนูซูชิไส้อัว
เมนูนี้ถูกสรรสร้างโดยคุณอนันต์สิริภาคโพคิน
เจ้าของร้านอาหารไส้อัวบ้านอิดจังหวัดเชียงใหม่
คุณอนันต์บอกว่าอยากพัฒนาหน้าตาอาหารเหนือให้ดูทันสมัยน่ารับประทาน
จึงได้ทดลองทำซูชิไส้อัวขึ้น
ด้วยการนำส่วนผสมของข้าวปั้นประกอบด้วยไส้อัวสมุนไพรสูตรเด็ดของร้าน
ข้าวเหนียวนึ่งและสาหร่ายญี่ปุ่นมาใส่ในเสือม้วนซูชิ
จากนั้นจึงเรียงส่วนผสมทั้งหมดและม้วนเป็นแท่ง
ก่อนที่จะใช้มีดตัดเป็นก้อนซูชินำมาเรียงในจานพร้อมกับเครื่องเคียง
ประกอบด้วยผักสมุนไพรพื้นบ้านเสิร์ฟเป็นชุดให้กับลูกค้า
ในราคาชุดละเพียงห้าสิบบาท
เรียกได้ว่าน่ากินและดูทันสมัยสุดไปเลยล่ะครับ
และสุดท้ายกับเมนูคุกกี้ผัดไทย
ถือเป็นการผสมผสานกันระหว่างอาหารขาวและอาหารหวานเข้าด้วยกัน
เรียกว่าแปลกรสแปลกตาและแปลกใจมากเลยล่ะครับ
เจ้าของร้านสุมาลีคาเฟ่จังหวัดนครราชศรีมา

วิธีการทำคุกกี้ผัดไทยนั้นไม่ยากแค่ต้องหาสูตรและส่วนผสมที่ลงตัว
โดยเฉพาะส่วนผสมที่เป็นรสชาติของผัดไทยเช่นน้ำผัดไทยถั่วลิสงและต้นกุ้ยช่าย
จากนั้นนำไปผสมคลุกเคล้ากับแป้งคุกกี้ที่เตรียมไว้แล้วก็นำไปอบในเตาอบเพียงเท่านี้
ก็จะได้คุกกี้รสชาติผัดไทยออกมานอกจากคุกกี้ผัดไทยแล้ว
ทางร้านยังมีคุกกี้รสชาติไทยอีกหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ผักชี
คุกกี้แกงเขียวหวานและคุกกี้แกงมัสมันด้วยล่ะครับ
คุณวรสยังบอกอีกว่าที่คิดค้นสูตรขนมที่แปลกใหม่ขึ้นมา
ก็เพราะว่าอยากให้เป็นทางเลือกใหม่ให้กับลูกค้าทั้งคนไทยและลูกค้าชาวต่างชาติ
สามารถซื้อกลับไปทานที่บ้านรวมถึงเป็นของฝากได้อีกด้วย
แต่ละเมนูไม่น่าเชื่อว่าจะถูกรังสรรค์ออกมาได้อย่างลงตัวและน่าอร่อยสุด
ขอปรบมือให้กับผู้สร้างสรรค์อาหารทุกคนเลยนะครับ
คนแถวนี้เขาก็เคยทาน

ดิฉันเคยทานเมนูที่เหมือนหลามปลายอก

ที่เอาปลาเข้าไปแล้วก็เอาไม้กระทุงกระทุง

เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะลองทานแล้วอร่อยด้วยนะคะ
เมนูถึงมันจะแปลกแต่มันทานได้จริง